ทางกระทรวงศึกษาธิการตอนนี้เตรียมเดินหน้าจะแก้ไขกฎกระทรวงค่ะ
เป็นการเพิ่มโอกาสในการรับเงินอุดหนุนให้กับศูนย์การเรียนชุมชนนะคะ
หลังพบว่ามีนักเรียนประเภทการเรียนทางเลือกทั่วประเทศกว่าพันคน
ยังไม่เคยได้รับเงินอุดหนุนรายหัวเลยค่ะ
รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานรักษาราชการแทนเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาเอกชนหรือสช.
รับว่าที่ผ่านมากระทรวงศึกษาธิการยังไม่มีการจ่ายงบประมาณอุดหนุนรายหัว
ให้กับนักเรียนประเภทการเรียนทางเลือกทั่วประเทศ
เพราะว่ายังติดเรื่องของการตีความทางกฎหมายของกฎกระทรวงข้อ สิบสาม
ขณะนี้ทางกระทรวงศึกษาธิการก็อยู่ระหว่างการแก้ไขกฎกระทรวงนะคะ
เพื่อเป็นการเพิ่มโอกาสการรับเงินอุดหนุนของศูนย์การเรียนค่ะ
มันมาติดอยู่ที่ตรงว่า กฎกระทรวงเราเนี่ยนะมันบอกว่าอาจ ได้รับเงินอุดหนุน
ก็ดูศึกษาเรื่องนี้มาแล้วก็ขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการแก้กฎกระทรวง
เพื่อที่จะให้ ศูนย์การเรียนได้รับโอกาสในการได้รับเงินอุดหนุน
จากข้อมูลกระทรวงศึกษาธิการปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
มีจำนวนนักเรียนที่ได้รับการสนับสนุนค่าใช้จ่ายการศึกษาขั้นพื้นฐาน
จำนวน เจ็ดล้านสองแสนหนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า คน แยกเป็นโรงเรียนปกติ สามหมื่นแปดร้อยสิบเจ็ด โรง
โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์ ห้าสิบเอ็ด โรง โรงเรียนการศึกษาพิเศษ สี่สิบหก โรง
ศูนย์การศึกษาพิเศษ เจ็ดสิบเจ็ด โรง และการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยครอบครัว
และสถานประกอบการจำนวน หกพันสามร้อยสามสิบห้า คน ภายใต้เงินจัดสรรงบประมาณ
สพจำนวนกว่า สามแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาท ก็จะแยกเป็นงบอุดหนุนรายหัว
นะคะประมาณ สี่หมื่น ล้านบาท เงินเดือนครู สองแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาทค่ะสำหรับ
โรงเรียนในสังกัดสพทได้รับค่าใช้จ่ายรายหัว ห้า ด้าน หนึ่งก็
คือค่าจัดการเรียนการสอน สองก็คือค่าหนังสือเรียน สามเป็นค่า
เครื่องแบบนักเรียน สี่ เป็นค่าอุปกรณ์การเรียน และ ห้า ก็จะ
เป็นค่ากิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนค่ะ